คุณผู้ชมครับไปที่มรยองกันหน่อย

ข้างหลังเรานะฮะต้องขออนุญาตใช้คำนี้
แก๊งแขกขาวอารวาสชิงเงินแม่ค้า

ลักษณะคือเป็นชายชาวต่างชาติ

ขาวแล้วก็มีนงมีหนวดนะครับ

เขาทำทีเข้าไปเหมือนจะไปซื้อข้าวซื้อของ
เป็นร้านขายเครื่องสำอางบ้างล่ะร้านขายเสื้อผ้าบ้างล่ะ
พูดจาดีนะขับรถก็ดีแต่งตัวก็ดี
แม่ค้าก็นึกว่าโอ้โหโชคดีของเรามีต่างชาติจะมาซื้อของ
คุยกับเขาคุยไปคุยมาไอ้จังหวะจะเปิดเก๊ะเนี่ยนะฮะ
จะทอนเงินเชื่อไหมเขาเอื้อมมือไปหยิบเงินเลยอะ
แม่ค้าต้องแบบแย่งกลับคืนมาแล้วตอนแรกเขาหยิบไปห้า
แม่ค้าแย่งกลับมาได้สองคนร้ายได้ไปสามพัน
แล้วสามพันเนี่ยขายมาโอ้โหกว่าจะได้สามพันคุณผู้ชมนะฮะก็
เป็นเรื่องต้องมาเตือนกันเพราะว่ายังคงหลบหนียังลอยนวลนะฮะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดเลยก็จะเห็นมีผู้ต้องสงสัยชาวต่างชาติมาสองคน
อายุสักสามสิบสี่สิบประมาณนี้นะฮะเดินเข้าไปในตลาด
เขาเรียกว่าตลาดป่ามะพร้าวที่ตำบลมาบยังพรอำเภอปลวกแดงที่มรยอง
ไปเลือกเขาจะเลือกแบบนี้ร้านไหนที่มีผู้หญิงอยู่คนเดียว
หรือเป็นผู้หญิงสูงอายุเขาจะเข้าไป ทำอุบายเป็นลูกค้าเลือกซื้อข้าวซื้อของ
เหมือนจะซื้อนิดหน่อยแต่ว่าออกอุบายแย่งเงินของแม่ค้าไป
เจ้าของร้านรายหนึ่งที่เป็นร้านขายเครื่องสำอางบอกว่า
วันที่เกิดเหตุนะคนร้ายมากันสามคนคุณผู้ชมดูรูปภัณฑ์แบบนี้เห็นไหม
แต่งตัวดีอะเหมือนแบบพ่อค้าเหมือนจะมาซื้อของเนี่ย
ขับรถเก่งมาแต่สภาพรถเก่งจะเก่าหน่อยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จอดไว้ที่บริเวณหน้าตลาดนะฮะมีหนึ่งคนรอที่รถอีกสองคนเดินเข้าไปในตลาด
พอไปที่ร้านที่เขาเลือกแล้วปุ๊บมีหนึ่งคนยืนรออยู่หน้าร้าน
ไปพูดจาทำท่าทำทางเหมือนจะซื้อของและสุภาพเรียบร้อยมากนะ
พอซื้อข้าวซื้อของเสร็จปุ๊บเขายื่นเงินให้แล้วจะเปิดลิ้นชักเพื่อจะเอาเงินทอน
อีกคนนึงเอื้อมมือไปหยิบเงินจากลิ้นชักคามือแม่ค้าเลย
แล้วร้านนี้นะเงินน่ะมีอยู่ห้าพันหยิบไปห้าพัน
แม่ค้าแย่งกลับมาได้สองคนร้ายได้ไปสามแล้วก็เดินออกไปตามภาพวงจรปิดนะฮะ
ไม่ใช่แค่ร้านนี้ อีกร้านหนึ่งคุณยายอยู่คนเดียวผู้หญิงอายุเยอะ
ขายเสื้อผ้าบอกว่าวันเดียวกันเลยไอ้แก๊งนี้มันมาหลอกยาย
แต่คุณยายไม่พูดด้วยเพราะสงสัยก็เลยไล่มันออกไป
ส่วนเจ้าของร้านขายของชำอีกคนก็บอกว่าโอ้โหชายสองคนนี้แหละเห็นภาพแล้วคนกลุ่มเดียวกันเลย
ทำทีไปซื้อของยกเข้ามายกมือไหว้แม่ค้าด้วยนะ พูดจาดีมาก
แล้วก็มีการขอแลกเงินแต่ตอบไปว่าอ๋อไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะทั้งสองคนก็เลยพากันออกไป
คือคนที่เขาแบบท่าทางว่าเขาจะเอาไม่ได้เขาก็แบบไม่ทำอะไร
แต่คนที่แบบว่าคุยกับเขาว่าเขาจะหลอกนะฮะ
อย่างไรก็ตามอันนี้เป็นผู้เสียหายเบื้องต้นสามราย
ยังไม่ได้มีการไปแจ้งความนะฮะ
เพียงแต่ว่าอยากจะเตือนพ่อค้าแม่ค้าทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงและผู้สูงอายุ
ระวังพฤติกรรมของลูกค้าที่มาทำแบบนี้แต่ว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าเขาเป็นโจร

ฟังเราแล้วคงจะรู้นะว่าพฤติกรรมของแก๊งนี้เป็นยังไง

ตอนนี้อยู่ระยองนะระวังด้วย